ที่เขาเคยเป็นนักร้องเคยเป็นแดนเซอร์
ทีนี้ทำยังไงยุคโควิดแบบนี้
ต้องหันมาหาอาชีพใหม่มาขายส้มตำ

ใช่ค่ะแล้วก็ขายน้ำมะพร้าวปั่นนมสด

ถ้าในยุคนี้รายได้วันหนึ่งประมาณ ห้าพันถึงหกพัน คุณว่าโอไหมล่ะ

นี่ค่ะเราพาคุณผู้ชมไปคุยกับ
คุณเจษดาทองกรดอายุสามสิบสองปี
เดิมเนี่ยคุณเจษดาเขาก็เป็นนักร้องเป็นแดนเซอร์
อยู่ที่สถานบันเทิงบ้านด่านนอก

เมื่อก่อนได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่พอเจอโควิดเข้านี่โอ้โหมันไม่ได้สักบาทค่ะ
เพราะสถานบันเทิงต้องปิดก็กลายเป็นคนตกงาน
สุดท้ายนี่หันมาเปิดร้านขายน้ำมะพร้าวปั่นนมสด
เห็นไหมคะชื่อร้านเอาชื่อตัวเองมาตั้งนั่นแหละ
ร้านเจดตำคำเมืองขายส้มตำด้วยนะ

ไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรที่ไหน บ้านอยู่ที่การใหญ่หรือว่าคลองคลองเคียนนะคะ
ทีนี้ก็ขายคุณเจขายกับเพื่อนสนิทที่เป็นแดนเซอร์ด้วยกัน
แล้วตอนนี้นะก็กลายเป็นเขาเรียกว่านักตำส้มเหรอ
นักตำส้มมือหนึ่งของทางร้านไปแล้วค่ะ
แล้วร้านเนี้ยเปิดมาได้ประมาณปีนึงถามว่าคุณเจดคุณเจด
ผลตอบรับเป็นยังไงคุณเจบอกโอ้โหสุดยอดเลย
เมื่อก่อนเนี่ยนะผมเป็นแดนเซอร์ผมเป็นนักร้องเดือนเดือนนึงได้หมื่นห้า
แต่เนี่ยตอนนี้รายได้ผมวันหนึ่งประมาณ ห้าพันถึงหกพัน ผมรับเงินสดทุกวัน
แต่วันต้องเลี้ยงลูกน้องด้วยนะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ต้องแบ่งปันกันนะครับ ถูกต้อง
แต่ก็ได้รับหลานเนี่ยมาช่วยงานที่ร้านอีกสองคนด้วยก็ช่วยกันตำช่วยกันขายเนี่ยนะคะ
เมนูของที่ร้านเนี่ยส้มตำมีเพียบเลยสี่สิบกว่าเมนู
แล้วราคาเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะ สี่ สิบบาท ถึงแปดสิบ แล้วมี เมนูย่างด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง เนี่ยมีไก่ย่างนะ มีแหนมย่าง ลูกชิ้นย่างอุ้ยเนี่ยโอ้น่ากินไหม ครับ โอ้
ผลไม้แบบนี้ค่ะไก่ยอ ตำผลไม้ตำผลไม้ไก่ยอ
เห็นแล้วแหมช่วงเที่ยงแบบนี้นะหิวนี่ปลาร้าเหรอคะปลาร้า หอยดอง
น่ากินจริงค่ะคุณผู้ชม นอกจากนั้นยังมีเครื่องดื่มอย่างน้ำมะพร้าวปั่นนมสดด้วย
แล้วเขาบอกว่าลูกค้านะมาซื้อ อยู่ในหมู่บ้านมาซื้อที่หน้าร้านด้วย
โทรมาสั่งด้วยสั่งผ่านแอปด้วยแล้วเขามีบริการค่ะไปส่งถึงที่บ้าน
เปิดขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเลย
นี่คุณเจดนะเล่าให้เราฟังนะเราก็ไปคุยกับคุณแม่ของคุณเจดด้วย
คุณแม่บอกว่าดีใจลูกชายกลับมาอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปทำงานที่อื่น
แล้วเนี่ยอยู่ที่บ้านขายที่บ้านสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วย
แหมช่วงผลกระทบจากโควิดแบบนี้พอมีงานมีเงินเนี่ยมันก็ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะครับ
วันนี้ผมไปสัมมนาออนไลน์เรื่องของการทำธุรกิจในยุคโควิดนะคุณ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะนอกจากที่มีการปรับตัวแล้ว
ความชอบของตัวเองความถนัดของตัวเองฝีไม้ลายมืออะไรเนี่ย
งัดออกมาใช้ในช่วงนี้หมดเลย
แต่ว่าตั้งเป้าหมายไว้แต่อย่าเพิ่งรีบกระโดด
บางทีเราอาจจะไม่ถึงเป้าหมายนะค่อยทำค่อยไป
อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะฮะสู้กันทุกคนนะครับ